นั้นเป็นเครื่องที่ผลิตใหม่นะคะ ส่วนเครื่องที่ล็อตแรกก็ที่มีปัญหาก็ได้ส่งกลับไปที่เกาหลีใต้ทั้งหมดแล้วค่ะ
เพื่อเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้าคืนจากหน้าร้านทั้งหมด
และส่งคืนเครื่องล็อตแรกกลับไปยังสำนักงานใหญ่ที่เกาหลีใต้แล้ว
ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
ยืนยันว่าเครื่องล็อตใหม่ที่จะนำเข้ามาจำหน่ายหลังจากนี้จะเป็นเครื่องที่ผลิตใหม่ทั้งหมด
เพื่อทยอยส่งไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ ก่อนหน้านี้ทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ได้ส่งหนังสือถึงสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ประชาสัมพันธ์แนวปฏิบัติในการนำโทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อนี้ขึ้นเครื่อง
ล่าสุดก็ได้ให้ประชาสัมพันธ์แนวปฏิบัติในการนำโทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อลาวาขึ้นเครื่องเช่นเดียวกัน
เพราะเกิดเหตุระเบิดและลุกไหม้ขณะกำลังชาร์จแบตเตอรี่ สำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อลาวาที่เกิดปัญหาก็มีอยู่ สาม รุ่นค่ะ